ต้องบอกนะคะว่าเขากล้ามแน่นจริงดิฉันไปทุบกล้ามเขามาอีกแล้ว
แล้วนะคะก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีละครอีสาน
แล้วเป็นละครดีละครสนุกค่ะ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมกระทิงเป็นคนเหนือ
แต่พูดอีสานว่าวภาษาอีสานติดมาเลย

ถ้าสมมุติจะสั่งส้มตำได้ไหมเดี๋ยวนางพูดโชว์ให้ฟังค่ะ
รวมไปถึงเจ้าตัวบอกว่าพี่เขินมากเลยถ้าคนมาทักผมว่าแบบหล่อ
เพราะว่าจริงผมไม่คุ้นแบบนั้น
แต่เขาหล่อจริงแล้วที่สำคัญปีนี้เขาจะมีละครแบบถอดเสื้อ ถอดผ้า เขาจะถอดอีกแล้ว
ปวดหัวจังไปฟังสัมภาษณ์ดีกว่าค่ะ

ก็พูดได้เนี่ยตอนที่เราไปอยู่กับกอง
แล้วในกองเป็นคนอีสานหมดเลย
พูดแล้วมันสนุกดีเราก็ขยันพูดด้วยไง

ถ้าสมมุติสั่งส้มตำอะสั่งส้มตำเนี่ยเป็นภาษาอีสานเลยค่ะ
เอาตำบักหุงใส่พริกสี่เม็ดครับ
บ่กินเผ็ด ตึก บ่กินเผ็ดหลายครับ

ก็ เอาโทษนะคะหน้าอกจะใหญ่กว่าพี่อีกตอนนี้
เขินเวลามีคนชมผมหล่อผมนะผมเขิน
ผมว่าเฮ้ยจริงเปล่าวะจริงเปล่าวะอะไรอย่างนี้
แต่ทำตัวไม่ค่อยถูกเวลาเจอเขาอย่างนี้
เราไม่ได้ยิงนะเราก็ครับครับเราหวัดดีแล้วเราก็ไปเลยบางทีก็มี
ขี้เขินนะคะแต่ว่าโอ้ว้าวภาษาอีสานที่หลาย

เออแต่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นกำไรนิดหน่อย
ของแบบคนทำงานแบบหาเช้ากินข้ามเป็นนักข่าวตาดำอย่างพี่แจ๊กกะลีนนะคะ
สงสารดาราชายในวงการบันเทิงนะตอนนี้
หรอกพี่น้องกันทั้งนั้นเอ็นดูน้อง